ไปดูเรื่องนี้หน่อยคือก็มีการออกมาติดตามหาห้าคนนะคะที่หายไปอย่างปริศนา
ญาติเองเนี่ยเขามาร้องบอกว่าแฟนน้องสาวเนี่ยมารับไป
หลังจากนั้นนี่ก็คือไร้การติดต่อหายไปเลย
ตอนนี้ก็คือมันขาดการติดต่อมานานกว่าสองเดือนแล้ว
เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นตายยังไงบ้างนะคะ
ทั้งหมดค่ะการติดต่อนานกว่าสองเดือนค่ะไม่รู้เป็นตายอย่างไร
แล้วก็เขาเป็นห่วงมากแล้วก็ครอบครัวเองเนี่ย
เขาก็เลยมีการออกมาวอนสื่อบอกให้ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยหาหน่อย
โดยห้าคนที่หายไปเนี่ยค่ะก็จะมีน้าสาวคนหนึ่งอายุสี่สิบสามปี
ชื่อคุณอุตสาปานรอดนะคะน้องฟอร์ดเด็กชายพรพิพัฒน์ปานรอดอายุสิบสาม
แล้วก็มีคุณบีมนางสาวชนนิการโตชนกคนนี้อายุ๒๒
นางสาวยาสุมินโจมฤทธิ์รุ้งอายุยี่สิบสองปี
แล้วก็เด็กหญิงศิระประพารุจิน้องฟ้าใสนะคะอายุสิบสามปี
คือคุณ พิทยารัฐเขามีการเปิดเผยบอกว่า ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
แบงค์หรือว่านายลมกรดแสงสว่างแฟนของนางสาวชนนิกาเนี่ยค่ะ
เขามีการเอารถตู้ทะเบียนนหนูขอไข่แปดเจ็ดเก้าเจ็ดอุดรธานีเนี่ย
มารับห้าคนออกจากบ้านพักไปอยู่ที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
หลังจากนั้นเองเนี่ยในแบงค์เขาก็มีการวกกลับมาเอารถที่บ้านอีกรอบนึง
หลังจากออกจากบ้านไปปุ๊บเนี่ย คุณคนนี้เขาบอกว่าเขายังสามารถติดต่อทุกคนได้บ้างนะคะ
แต่หลังจากเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยทั้งห้าคนเขาขาดการติดต่อไปเลย
คือไม่สามารถติดต่อได้เลยทุกช่องทางทั้งเบอร์ติดต่อไลน์ เฟซบุ๊ก ทางครอบครัวเอง
เขามีการไปแจ้งความไว้ที่สพท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว
ตำรวจเองเขาก็พยายามแกะรอยซึ่งก็ไปเจอรถตู้
แล้วก็คนขับนะคะชื่อว่านายนพดลแสงเมืองอินอยู่ในจังหวัดพยาวก็เลยเอามาสอบสวน
นายนพดลเนี่ยเขาให้การค่ะบอกว่าในแบงค์เนี่ยมีการติดต่อเช่ารถตู้ให้มารับทั้งห้าคนไปส่งพื้นที่ภาคเหนือ
จากนั้นเนี่ยก็มีรถฟอร์จูเนอร์สีดำไม่ติดป้ายทะเบียนเนี่ยขับมารับในแบงค์
หลังจากสอบสวนเนี่ยนะคะตำรวจเขามีการอนุญาตให้คนขับรถตู้เนี่ยประกันตัวออกไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน
แล้วตอนนี้ทางชุดสืบสวนเขาก็กำลังเร่งแกะรอยตามหาในแบงค์นี่แหละค่ะ
เพื่อที่จะหาคนนี้มาสอบปากคำ
แล้วข้อมูลล่าสุดก็พบว่าในแบงค์เนี่ยเขานำรถกระบะสีดำนะคะ
ไปจำนำและในพื้นที่ภาคเหนือเมื่อวันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา
ครอบครัวผู้สูญหายเขาก็คาดการณ์บอกว่าการหายตัวไปของทั้งห้าคนเนี่ย
น่าจะเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์

ลองไปฟังเสียงญาติผู้เสียหายกันค่ะ
ได้ไปแจ้งความไว้ที่สภ.ท่าศาลาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนค่ะ
ล่าสุดก็คือมีความคืบหน้าจากตำรวจมาว่าจับคนขับรถตู้
แล้วก็ได้ยึดรถตู้ไว้ที่สภ.ท่าศาลาได้แล้วค่ะ
ส่วนตัวนายแบงค์รูปประพันธ์ก็คือมีรูปลักษณะรูปร่างอ้วน
หัวเถิกผิวขาว ผมบ๊อบ
ยังจับตัวไม่ได้ค่ะจับได้แค่คนขับรถตู้
เขาก็ให้การว่าเขาแค่คนขับรถตู้รับจ้าง

หลังจากนั้นนายแบงค์ก็มีคนมารับอีกคันนึง
มีรถมารับอีกคันหนึ่งคือรถฟอร์จูเนอร์สีดำ

ยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงค่ะ
กังวลมากที่สุดก็คือน้องกำลังเรียนอยู่

น้องคนเล็กทั้งสองคนก็กำลังจะได้ขึ้นมหนึ่ง
แต่ก็ไม่ได้ขึ้นมาหายตัวไป
น้องก็คือกำลังเรียนอยู่ทั้งหมดอะค่ะ

เพราะว่าคนที่หายตัวไปเป็นผู้หญิงกับเด็ก
คือคือจริงๆแล้วอะอันเนี้ยจะบอกว่า นั้นเลย ด้วยอะ
หายคนเดียวเนี่ยก็ถือว่าเรื่องใหญ่แล้วนะ

และที่น่ากลัวนั้นคือหายไปแล้วสามเดือน
ค่ะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม